สิบหกนาทีคุณผู้ชมฮะมาหากับครอบครัวที่สุโขทัยที่หายตัวไป
ตั้งแต่สิบเมษายนมาถึงบทสรุปแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่ามีการไปตรวจสอบข้อมูลจากตรวจคนเข้าเมือง
ปรากฏว่าทั้งหมดนะนะสี่คน ออกจากประเทศไปแล้ว
ตั้งแต่สิบเมษานั่นแหละไปที่ตุรกีครับ โอ้โหนี่ก็มุมหนึ่งนะ

เหตุผลอะไรอะคะ เออนั่นแหละก็

หรือว่าเป็นเรื่องที่ครอบครัวนี้

เป็นหนี้หลักสิบล้านหลักสิบล้านเลยฮะ
โดยพันตำรวจเอกสายันจันแจ่มกระจ่างครับผู้กำกับสภบ้านไร่จังหวัดสุโขทัย
ท่านได้เชิญปู่ล้วนครับปู่ล้วนบุญชูแล้วก็น้องอุ้ย หรือว่านางสาวฮิรัญญาบุญชู
ลูกสาวคนโตของครอบครัวนี้เนี่ยเชิญมาที่สภ.เพื่อจะแจ้งความคืบหน้า
กรณีสี่พ่อแม่ลูกก็คือนายนิรุธบุญชูคนนี้เป็นคุณพ่อนะฮะอายุสี่สิบเอ็ดปี
มีคุณแม่นรมนเพชรบุญมีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี น้องชายคนกลางชื่อว่าน้องนฤเบศอายุ สิบสอง ปี หรือว่าน้องไตเติ้ลนั่นเอง
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กเลยชื่อว่าเด็กหญิงฮารินดาอายุเจ็ดปี
ทั้งหมดนี้หายออกจากบ้านไปขาดการติดต่อตั้งแต่สิบเมษาล่าสุดมีการติดต่อมาแล้วว่าทั้งหมดปลอดภัยดีครับ
โดยจากการสืบหาข้อมูลจากตรวจคนเข้าเมืองทั้งสี่คนเนี่ยอย่างที่บอกไปคือออกนอกประเทศไทยไปตั้งแต่สิบเมษายนละ
ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ทั้งหมดติดต่อน้องอุ้ยครั้งสุดท้ายครับแล้วก็ไปพบสัญญาณมือถือสุดท้ายเนี่ยที่เขตลาดกระบังในกรุงเทพนี่เอง
แต่ตอนนั้นยังไม่ทราบนะครับว่าต่อเครื่องจากอิสตันบูลเนี่ยไปไหนต่ออีกหรือเปล่า
ส่วนสาเหตุที่ทั้งสี่คนออกนอกประเทศไปเนี่ย
ก็เชื่อกันว่าน่าจะเกิดจากปัญหาหนี้สินประมาณสิบล้านบาท
ที่เกิดจากการกู้ยืมหรือไม่ก็เล่นแชร์ครับ

ลูกสาวคนโตก็คือน้องอุ้ยเนี่ย

แต่ว่าเป็นการร้องไห้ด้วยความดีใจครับ

ปู่ล้วนเห็นบอกว่ารู้สึกหมดห่วง
หลังจากทราบว่าลูกชายเนี่ยยังมีชีวิตอยู่

ล้วนบอกก็โล่งใจนะดีใจ
แต่ก็ยังรู้สึกเป็นห่วงเหมือนเดิมครับ
ล้วนบอกถ้ามันเป็นไปได้นะ
อยากให้กลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมจะดีกว่าครับ
ที่สำคัญปู่ล้วนบอกยังรู้สึกโกรธอยู่นิด

ล้วนก็สงสัยว่าทำไมไปไหนถึงไม่บอกใครเลยอะ

เฉพาะลูกสาวคนโตก็คือน้องอุ้ย

ล้วนบอกปู่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
คงจะต้องให้ลูกชายมาจัดการเองครับ

ตรงนั้นนะตรงนั้น ใจขึ้นดีใจด้วยลูกยังหลานยัง อาจจะมีคนมาร้องเรียนเรื่องของการติดหนี้ติดสินตรงนี้ครอบครัว แล้วก็ผมจะต้องรับด้วยไง ผมไม่รู้เรื่องนี้มันไม่ได้แล้วก็ตัวเขาเองอะผมไม่รู้เรื่องครับ ก็ให้เขาติดตามกันเอง ให้เขาติดตามกันเอง

แล้วเขาก็มาเจอตัวเขาโดยเฉพาะเขาเขาก็มา
แล้วก็มาให้เรากังวลไปด้วยอีกวันนี้ก็บ้ากันเต็มบ้านเต็มเมืองไว้เดียวเอง
เนี่ยปู่ล้วนก็บอกโอ๊ยเป็นห่วงไปหมดเลย

เออเขาตามหากันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะ

เธอก็ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีนะ

น้องอุ้ย เนี่ยแกบอก โอ้โหตอนนี้ในหัวแก ตีกันไปหมดแล้ว น่า เห็นใจ
คำถามมากมายเกิดขึ้นนะคะ
อคือใจหนึ่งก็เป็นห่วงไหมเป็นห่วงนะ
น้องอุ้ยบอกเป็นห่วงเลยกลัวครอบครัวจะเกิดเรื่องไม่ดี
แต่ก็มุมหนึ่งแปลกใจเหมือนกัน
นี่ทำไมพ่อแม่ตัดสินใจไปตุรกีไม่บอกเธอเลยอะ
แถมเธอก็ไม่เคยรับรู้เรื่องหนี้สินของพ่อแม่มาก่อนด้วยนะครับ
น้องอุ้ยบอกตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณพ่อคุณแม่และน้องทั้งสองคนกลับมาอยู่บ้านครับ
หนูไม่ทราบเลยค่ะ โอ้ นี่แหละฮะเป็นน้ำตาของความโล่งใจแล้วก็อาจจะ ไม่เข้าใจพ่อแม่ด้วยว่าทำไมตัดสินใจแบบนั้นนะฮะ ครับ
ที่น้องอุ้ยบอกทีนี้คุณผู้ชมฮะ น้องอุ้ยเนี่ยเขาได้แชทแชทหนึ่งมาเป็นแชทของเพื่อน น้องชายเขาเพื่อนน้องไตเติ้ลนี่แหละ
นี่ฮะจะเห็นว่าเพื่อน
บอกกับน้องไตเติลว่ากลับบ้านเถอะมึงออกข่าวแล้ว
ฝั่งของแชทน้องไตเติ้ลนะตอบกลับมาว่ากูออกข่าวเลยเหรอมึงมั่วละคนที่เขาหายตัวไปเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกเขาอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้ก็ได้ครับ
คุณผู้ชมเห็นแชทแบบนี้ บางคนอาจจะเชื่อว่านี่คือการพูดการพิมพ์ของน้องไตเติ้ลเอง ครับ
แต่ปู่ล้วนและน้องอุ้ยเชื่อว่ามันไม่ใช่การตอบของน้องไตเติ้ลครับ โดยเฉพาะประโยคสุดท้ายเนี่ยนะที่บอกว่าเขาอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกก็ได้ อืม
ทั้งปู่หลัวและน้องอุ้ยบอกว่ามันดูเป็นข้อความของผู้ใหญ่มากกว่า น้องไตเติ้ลไม่น่าจะพิมพ์เอง
แต่น้องอุ้ยบอกน้องไตเติลไม่ได้ตอบกลับมานะแล้วก็ไม่ได้กดติดตามกันด้วย
อันนี้คือเรื่องของแชทนะมาดูประเด็นเรื่องหนี้สินประมาณสิบล้านบาทครับ
เรื่องนี้คือนางสาวนฤมลเนี่ยแกเปิดวงแชร์แล้วก็เป็นเท้าแชร์ด้วยนะก็คือคุณแม่นฤมลเนี่ยนะเป็นเท้าแชร์ด้วยมีลูกแชร์เยอะเลย
หนึ่งในลูกแชร์ให้ข้อมูลแบบนี้ว่า ระยะแรก ๆ ที่เปิดวงแชร์ก็มีการจ่ายเงินตามกำหนดดีทุกอย่างเลยนะ จนเพิ่มมือแชร์ขึ้นเรื่อย ๆ เลย
หลังจากนั้นแหละเริ่มมีการบ่ายเบี่ยงการจ่ายเงินละ มีการขอยกหรือว่าขอเลื่อนการจ่ายเงินตามกำหนดบ้างจนยอดมันเพิ่มเป็นหลักล้านเลยคุณผู้ชมฮะ แล้วลูกแชร์ก็ไม่สามารถจะติดต่อนางสาวนฤมลได้อีกเลยครับ
เรื่องนี้ตำรวจก็เก็บรวบรวมข้อมูลจากลูกแชร์ที่เสียหายไว้แล้วนะฮะ
น่าจะมีการสืบสวนต่อไปนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เอาเป็นว่าทั้งสี่คนปลอดภัยแต่ว่าออกนอกประเทศไปแล้ว นะครับ ครับ